อยากจะให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศงานสงครานกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงนี้เพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
เขาจัดกิจกรรมสงกรานในวัดรู้รักวัฒนธรรมสืบสารประเพณีวิถีไทย
เนื่องในประเพณีสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย

รายงานสดมาจากวัดปฐุมวนารามราชวรวิหารค่ะ

ต่างทยอยเดินทางกันมาค่ะ
เพื่อที่จะร่วมงานสงกรานในวัดรู้รักวัฒนธรรม

ที่ทางกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
ได้ร่วมกับวัดปฐุมวนารามราชวรวิหารค่ะ
ได้จัดขึ้นสำหรับกิจกรรมสงกรานตามแบบวิถีไทยค่ะ

ก็เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมือง
และสามารถที่จะเดินทางมาได้สะดวกค่ะ
ทำให้กิจกรรมนั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
และกิจกรรมที่นิยมมากที่สุดค่ะ
นั่นก็คือกิจกรรมการก่อพระเจดีไซน์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
ด้วยเชื่อว่าเป็นกิจกรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณประเพณีค่ะ
เมื่อคนโบราณนั้นเดินทางเข้าวัด
และเดินทางกลับออกไปก็จะมีทรายติดเท้าค่ะ

ดังนั้นในหนึ่งปีก็จะต้องมีการขนทรายเข้าวัด
เพื่อที่จะมาก่อเป็นรูปของพระเจดีในแบบนี้นะคะ
ด้วยเป็นพุทธบูชาต่อพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
และสำหรับในวันนี้นะคะตลอดทั้งวันค่ะ
ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายนะคะ
สำหรับพิธีทางศาสนาเองวันนี้ค่ะ
นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นประธานในกิจกรรมสงกรานในวัดสวดมนต์ข้ามปีวิถีไทยใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าค่ะ
และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
กิจกรรมธรรมยาตราสักการะเก้าสิ่งมงคลภายในวัดปฐุมวนารามราชวรวิหาร
โดยบรรยากาศภายในวัดปฐุมวนารามตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ผ่านมาก็มีพุทธศาสนิกชนรวมถึงนักท่องเที่ยว
เดินทางมาร่วมส่งน้ำพระเสริมพระสุขพระสัยองค์จำลองค่ะ
ด้วยดอกบัวบริเวณพระอุโบสถ
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะพุทธศาสนิกชนก็ได้เดินทางมาเป็นครอบครัวเพื่อที่จะร่วมทำบุญ
เนื่องในประเพณีสงกรานในวันนี้
เนื่องจากว่าต้องการเริ่มต้นปีใหม่ไทยด้วยสิ่งดีๆและเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ
ที่นี่สบายใจ และก็ดีใจ ที่ ให้ลูกให้หลานรักษาวัฒนธรรม ไทยตั้งแต่โบราณมา
ถึงเราจะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะก็คือก็ก็ผูกพันกับวัดเนาะ

ก็สงบร่มเย็น
ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
พร้อมด้วยผู้บริหารค่าราชการ

ก็ได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาทค่ะ
เนื่องในประเพณีสงกรานประจำปี สองพัน
ที่วัดอรุณราชวรมหาวิหาร
พร้อมกับกล่าวว่าในช่วงงานประเพณีสงกรานปีนี้นะคะ
รัฐบาลก็มีนโยบายให้ทุกภาคส่วนนั้นร่วมกันรณรงค์ใช้น้ำอย่างประหยัด
อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยทำบุญตักบาทรดน้ำขอพรผู้ใหญ่
เพื่อที่จะแสดงออกถึงความกระตันอยู่กระตะเวที
ดังนั้นจึงได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดได้รณรงค์ตามนโยบายดังกล่าวค่ะ
ก็ได้มุ่งเน้นให้งานในครั้งนี้ที่ถูกจัดขึ้น
นั่นก็คืองานสงกรานในวัดรู้รักวัฒนธรรมสืบสารประเพณีวิถีไทยในครั้งนี้
ได้แสดงออกถึงการร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนคุณธรรม

ซึ่งประกอบด้วยบ้านวัดและโรงเรียน
ที่มีการร่วมไม้ร่วมมืออย่างสามัคคี
สืบสานประเพณีต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ดิษลดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากวัดปทุมวนารามราช